คุณผู้ชมคะร้านขายอาหารตามสั่งที่คุณผู้ชมเคยรับประทานเนี่ย
จานนึงเนี่ยเอาเป็นร้านธรรมดานะร้านตามหมู่บ้านทั่วไปเนี่ยนะคะ
จานหนึ่งราคากี่บาทแสดงความคิดเห็นมาทั้งไลน์และเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
แต่ดิฉันเชื่อว่าราคาไม่สูงเท่าร้านที่ดิฉันจะพาไปดูแน่นอน
เพราะชาวเน็ตเขาบอกว่าโอ้โหร้านก็ตั้งอยู่ริมถนนอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
อาหารต่อจานนะเจ็ดสิบห้าบาทโอ้เจ็ดสิบห้าบาทบางจานไปถึงแปดสิบห้าเลยนะ

ชาวเน็ตเขาไปกินมา

ในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี

แต่ราคาเขาบอกมันไม่ธรรมดาค่ะ
เมนูคณะหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ
ผัดหกสิบห้าบาทถ้าสั่งพิเศษบวกไปเลยเป็นแปดสิบห้าบาท
ชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้โหมันแพงขนาดนี้ได้ด้วยเหรอ
ตามไปเลยลงพื้นที่ไปดูมันเป็นยังไงร้านเนี้ย
ร้านนี้เลยนะ มันก็เป็นห้องแถวติดติดติดติดกันอะเนาะ
ราคามันก็ไม่น่าจะเท่านี้นะไปเจอเจ้าของร้านค่ะ
ร้านนี้เอาชื่อร้านก่อนนะแดงอาหารตามสั่งอยู่ริมถนนอุดรธานีบ้านผือตำบลเขือน้ำค่ะ
ก็เห็นสติ๊กเกอร์นะเป็นราคาอาหารติดอยู่ที่กระจกหน้าร้าน
เขาก็เขียนไว้หมด เนี่ยเนี่ยเขียนตัวเหลืองๆนะหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้า
ไปถามเจ้าของร้านค่ะชื่อว่านายศักดิ์ชัยเชี่ยวขจรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
เขาบอกว่าเปิดร้านนี้ เจ็ดแปด ปีแล้ว ก่อนจะเกิดโควิด สิบเก้า ขายได้วันละ สิบถึงยี่สิบ จาน
แต่มาทุกวันนี้ขายได้ สามถึงห้า จาน แล้วราคาวัตถุดิบมันแพงขึ้น
ก็เลยจะต้องปรับราคาไงทุกอย่างมันต้องปรับนะมันต้องปรับตัวนะ
และหากลูกค้าคิดว่าแพงไปไม่ต้องกินไม่ต้องมาซื้อ
จริงพูดอย่างนี้จริงเอาฟังฟังฟังค่ะ
ปีก่อนผมมาขายให้สี่สิบบาทด้วยซ้ำ นะ
ก็ติแพงก็โวยวาย แล้วนี่ของมันแพงแก๊สมันก็จากร้อยกว่าสองร้อยกว่าสามร้อยกว่า
มันขึ้นมาจนเดี๋ยวนี้สี่ร้อยผมก็บอกว่าโอ้ดูสิ
และน้ำมันเนี่ยสมัยนู้นตอนผมขาย สี่สิบห้า ให้น้ำมันขวดละ ยี่สิบ บาทนะน้ำมันพืชอะ
แล้วมาถึงตอนนี้บอกคุณไปดูดิน้ำมันเขาขึ้นสองเท่าเป็นสี่สิบ สี่สิบกว่า
แล้วคุณให้ผมขายอยู่ในราคาเดิมมันได้ยังไง
เขาเห็นอยู่แล้วเขาไม่บอกว่าไม่เห็นก็เป็นไปไม่ได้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

ป้ายราคาให้ลูกค้าเห็นชัดเจนแล้ว
แสดงว่าคนที่รับประทานก็คือจะต้อง พร้อมที่จะรับได้กับราคานี้
แต่ป้ายราคามันก็เป็นสีเหลืองมันก็มองไม่ค่อยเด็ดเนอ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่จะเปรียบเทียบว่าแพงไม่แพงเนี่ย
ก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของผู้ซื้อด้วย

ในขณะที่ร้านอื่นเขาขายจานละสี่สิบห้าสิบได้
ร้านคุณลุงเจ็ดสิบห้าใช่ไหม